ที่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่ามีกุศโลบายของเมนแห่งหนึ่ง

เขาใช้เงินสร้างสิบสี่ล้านจะให้คนเห็นภาพนี้
แล้วรู้สึกว่าไม่กลัวตาย

โอ้โหเมนอะไรได้สวยอะไรขนาดนี้
อย่างกับสวงสวรรค์วิมารอะไรกันไป
อันนี้คือวัดสังมงคลบ้านขยองตำบลตะอ๋อง

ชาวบ้านกลุ่มเนี่ยโอ้โหเดินไปดูความสวยงามของเมน

สร้างและตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม

การตกแต่งแบบลายไทยปฏิมากรรม

เทวดายืนอยู่รอบเมนนะครับ
มีบรรดาสัตว์หิมพานพญานาคประดับ

ท่านก็บอกว่านี่แหละอัตมาเป็นคนออกแบบเมนนี้ด้วยตัวเอง
ส่วนช่างก็เป็นพระสงฆ์นี่แหละ เออพระสงฆ์เป็นคนช่วยกันแรงงานชาวบ้านในชุมชนเป็นคนช่วยกันสร้างงบประมาณก็ได้จากชาวบ้าน โอ้โห
ญาติโยมช่วยกันบริจาคสิบสี่ล้านครับ นะฮะ ญาติโยมบริจาคมาพุทธศาสนิกชนบริจาคกันมาตามความเคารพศรัทธาในตัวของหลวงพ่อนี่แหละ นะฮะ ไม่น้อยเลย นะ ค่ะ
ใช้เวลาการก่อสร้าง สอง ปี นะตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี หกสิบ แล้วเสร็จเนี่ยสิบ กุมภาพันธ์ หกสิบสอง สอง ปีพอดีพอดีนะ นะ
ส่วนจุดประสงค์ที่จะสร้างเมนให้มันสวยงามขนาดนี้เขาบอกว่าต้องการจะให้ญาติโยมทุกคนเนี่ยพิจารณาถึงมรณสติ
เหตุที่ต้องตายแล้วไม่กลัวความตายเพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องตายเหมือนกัน
ทางด้านของนายตรีสังลายประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตะอ๋องเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหน่วยงานต่างๆ
รวมทั้งประชาชนทั้งในจังหวัดต่างจังหวัดเดินทางมาเยี่ยมชมแล้วก็มาชมเมนนี่แหละ นะฮะ
แล้วก็บอกตรงกันว่าเป็นเมนที่ใหญ่และสวยที่สุดในประเทศไทยในส่วนของวัดทั่วไปนะครับ
ซึ่งสร้างความภูมิใจให้กับชาวบ้านแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสที่นี่เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ
แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องตายเหมือนกัน
ดูเหมือนกับว่าเออไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่ที่น่ากลัวแบบนั้น